ทีมไทยในชุดโอลิมปิกนะครับมีการแต่งตั้งโค้ชระอิสระศรีทโรครับ
เข้ารับหน้าที่เป็นผู้สอนอย่างเป็นทางการต่อจากโค้ชโย่งวรุษศรีมาคะ
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีรอบสุดท้าย
เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเป้าหมายคือไปโอลิมปิกรอบสุดท้ายนะครับ
ที่ปารีสฝรั่งเศสในปี สองพันยี่สิบสี่ โค้ชหลาก็บอกว่าคอนเซ็ปต์หลักคือจะ
พยายามควบคุมนะครับแล้วก็ไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งง่าย
รับว่างานโค้ชมีความกดดันอยู่แล้วแต่มั่นใจว่าจะพาทีม
คว้าแชมป์ซีเกมตามเป้าหมายแรกได้ก่อนตามที่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
กำชับมาได้แน่ส่วนสัญญาในครั้งนี้นะครับ
ไม่ได้เปิดเผยชัดเจนแต่สมาคมจะให้โอกาสทุกรายการในปีหน้า
เพื่อต่อยอดในการไปลุยโอลิมปิกต่อสำหรับทีมชาติไทยนะครับ
จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องนะครับอยู่ยี่สิบสามเนี่ย
เจอกับสปลาวสองเกมในวันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสี่ธันวาคมนี้
ที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตครับ